สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลไทย

เป็นเกมนักตกค้างนะครับนัดที่สิบสามบุรีรำครับ
รองจ่าฝูงดีกรีแชมป์เก่าเปิดบ้านเจอกับ พี ที ที ระยองอันดับ สิบสาม ครับ
เริ่มเกมไป ยี่สิบเก้า นาทีครับเกือบจะครึ่งชั่วโมงแชมป์เก่านำ
หนึ่งศูนย์ นฤบดินทร์ครับพาบอลสู่เส้นหลังแล้วก็ตบให้กับ ศศลักษณ์ไหประโคนครับยิงแบบไม่จับ
ครึ่งแรกนำประตูเดียวครับจากนั้นครึ่งหลังนาทีสี่สิบเจ็ด สุพนัทเหมือนตานะครับ
ผ่านเข้าในแล้วพีรพงศ์เรืองนินครับประตูของทีมเยือน ปัดไม่ขาดครับ
เป็นเปโรจูเนียวิ่งมาจิ้มครับ สองศูนย์ แล้วก็สกอร์ไหล สามศูนย์ ครับ
นาที ห้าสิบหก สุภชัยเนี่ยโมงไป ชนคานจากลูกเตะมุมและบอลไปเข้าทางอาเดสตูนเยสครับ
มงซ้ำ อีกสี่นาทีครับนำห่าง สี่ศูนย์ กองหลังของปตทสกัดกัน ไม่ขาดแล้วครับ
แล้วตามไปเล่นครับ สุภโชคเนี่ยกำลังจะหลุดครับ คนสกัดไม่ขาดก็คือสุวินันท์พุกหอมนะครับ
แล้วคนรับหน้าที่สังหารคืออันเดสตูนเยสลูกที่สองเขาในเกมนี้ครับ จากจุดโทษหนีเป็น สี่ศูน
นาทีหกสิบเจ็ดยังไม่หยุดนะครับเจ้าถิ่นได้ประตูปิดท้ายจากสุพรัตน์เหมือนตาครับ
ดาวรุ่ง วัยเกือบสิบเจ็ดปีติดชุดใหญ่ล่าสุดใน Kings Cup นะครับ
บุรีรำเอาชนะไปมีเพิ่มเป็นยี่สิบหกคะแนนครับตามหลังการท่าเรือสองแต้ม
และบุรีรำจะบุกไปเยือนท่าเรือในวันอาทิตย์นี้ด้วยครับเจอกันเพื่อตัดเลยครับว่าใครจะเป็นจ่าฝูงต่อ
ส่วน พี ที ที ระยองอยู่ที่ สิบสาม มี สิบสาม แต้มเท่าเดิมครับ
ไปดูเรื่องของเมืองทองยูเนเต็ดก็ประกาศแยกทางกับทาง ยุนจองฮวานครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมเป็นที่เรียบร้อย
มาไม่นานนะครับคุมทีมไปแปดนัดทุกรายการและผลงานก็ไม่เป็นที่น่าพอใจครับ
ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ถึง สี่ นัด ตอนแรกก็คิดว่าก่อนจะพักเบรกทีมชาติเนี่ยเอาชนะสุโขทัยไปแล้วจะมีโอกาสได้ทำงานต่อเหมือนทีมจะลงตัวขึ้น
แล้วก็จะมีการเปิดตัวเป็นกุญสือคนใหม่ของเมืองทองในช่วงบ่ายสองวันนี้
ที่การคาดการณ์แต่ดูแล้วก็คงไม่น่าจะหนีไปจากนี้หรอกครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมบอลหญิงครับทีมชาติไทยเมื่อวานนี้นักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเดินทางจากเมืองแรงส์มุ่งหน้าสู่เมืองนีสครับ
สังเวียนแข่งบอลหญิงในกลุ่ม เอฟ นัดที่สองที่จะพบกับสวีเดนหลังจากเกมแรกสาวไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปศูนย์ต่อ
ซึ่งทุกคนในทีมก็ร้องไห้กันอย่างหนักเนื่องจากว่าเสียใจกับผลการแข่งขันที่ออกมา โดยกาญจนาสังเงินครับ
ปตันทีมบอกว่าเสียใจในเรื่องนี้แต่ทุกคนก็พร้อมจะสู้ต่อในเกมที่เหลือแล้วครับ
ก็คือทุกคนก็ต่างเสียใจก็รู้ดีว่า มันพ่ายแพ้เขาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้กำลังใจว่าคือเรามาเจอมือหนึ่งของโลก เราไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วนี่ค่ะคืออยากให้ทุกคนแบบ คือเสียใจได้แต่คือห้ามท้อก็คือยังมีแมตช์ที่รออีกต่อไปอีกสองแมตช์ค่ะ ก็คือต้องทำให้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ ก็คือไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็คือต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ ต้องมองในแง่บวกว่าเราเจอกับยอดทีมของโลกและ
ไนเจรียเอาชนะเกาหลีใต้ไปสองศูนย์และฝรั่งเศสทีมเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งเป็นเต็งแชมป์เหมือนกันเอาชนะนอเวย์ไปสองหนึ่งส่วนกลุ่มบีครับ
เยอรมนีครับเอาชนะสเปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ